ระบาดอีกแล้วค่ะแบงค์ปลอม คือจะบอกว่าคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะวินาทีที่รับแบงค์ปลอมเนี่ยชีวิตติดลบเลยนะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่ามันปลอมจริงนะวิธีการทดสอบคือเอาไปจุ่มน้ำสีมันลอกติดมือเลยจ้ะ
แล้วเนื้อของกระดาษเนี่ยเปื่อยยุ้ยใช่นะฮะ
คุณกิติพัฒน์เล่าบอกว่าได้ธนบัตรใบนี้มาจากลูกค้า
ที่มาซื้อรั้วไม้ไผ่ที่ร้านตนเอง
คุณผู้ชมลองฟังรายละเอียดนะน่าสนใจมากเลยวิธีการของมิจฉาชีพเนี่ย
วันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาตอนนั้นผู้ชายอายุสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
ขับรถกระบะอิซูซูสีบรอนทองมีโครงเหล็กสำหรับบรรทุกของมาจอดที่หน้าร้าน
แล้วก็ลงมาจากรถเนี่ยคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะ
ลงมาจากรถค่ะมาเลือกซื้อรั้วไม้ไผ่จำนวนสามแผ่น
แผ่นละร้อยห้าสิบคูณสามรวมเป็นเงินสี่ร้อยห้าสิบบาท
ผู้ชายคนนั้นที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยจ่ายเงินมาเป็นธนบัตร หนึ่งพัน บาท
คุณกิติพัฒน์ก็เอาแบงค์พันธุ์ไปแลกกับร้านขายแบตเตอรี่ที่อยู่ใกล้
เพื่อจะทอนเงินให้กับลูกค้า ให้แบงค์พันธุ์ของ สี่ร้อยห้าสิบ ต้องทอนเท่าไหร่คะ
ใช่ไหมห้าร้อยห้าสิบบาทหาเงินทอนเท่าไหร่ก็ยังหาไม่ได้
ตอนนั้นลูกค้าคนนั้นก็เลยบอกว่าเอาแบบนี้ไหมคือคุณจตุพัฒน์คุณกิติพัฒน์เนี่ยนะคะ
ไปเอาแบงค์พันธุ์ซึ่งเป็นแบงค์ปลอมไปแลกกับร้านขายแบตเตอรี่
ได้แบงค์ห้าร้อยมาสองใบ แล้วลูกค้าซึ่งเป็นมิจฉาชีพบอกว่า
เอาแบบนี้ไหมเอาแบงค์ห้าร้อยสองใบมาเดี๋ยวผมให้สี่ร้อยห้าสิบบาท
เอาทีนี้มีเงินจ่ายเนาะ ให้ไปสี่ร้อยห้าสิบบาท
ตามที่ราคาที่พ่อค้าร้านรั้วไม้ไผ่บอกไป
จากนั้นคนขับรถกระบะเนี่ยก็ขับรถออกไปเลย
คุณกิติพัฒน์บอกว่าก็ยังยืนงงนะแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร
กระทั่งเจ้าของร้านแบตเตอรี่ที่รับแลกแบงค์พันธุ์เนี่ย
เดินถือแบงค์พันธุ์มาหาและบอกว่า เอ๊ะนี่มันของปลอมนี่
พอตรวจดูก็พบว่าปลอมจริงคุณกิติพักก็เลยต้องควักเงินตัวเองเนี่ย
บาทคืนให้กับเจ้าของร้านแบตเตอรี่

ต่อที่สองก็คือเงินสี่ร้อยห้าสิบบาทที่เป็นค่าของ
ต่อที่สามก็คือแบงค์พันธุ์ที่เป็นแบงค์ปลอมเนี่ยต้องคืนเจ้าของร้านแบตเตอรี่ไปอะค่ะ
เท่ากับว่า คุณกิติพัฒน์เสียรู้ให้กับมิจฉาชีพต้นทุนนะวันนั้นเนี่ยก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเลยนะ
คุณกิติพัฒน์แกก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์เตือนภัยให้กับพ่อค้าแม่ค้า
ระแวดระวังกันด้วยนะคะปักหมุดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คือถนนสายร้อยเอ็ดจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
โอ้ชีวิตติดลบเลยนะ ใช่ครับ